ดูกันที่สาวฮอตสาวสวยสาวหน้าหวานสไตล์สาวงามอย่างเจ้าแม่นาคีแต้วกันบ้างค่ะ ค่ะ
นอกจากว่าความอลังการในละครของเขาแล้วนะคะ
ชีวิตจริงเนี่ยไปงานแฮปปี้เบิร์ตเดย์ของพี่กล้าวน้ำพราวมาชีก็ไม่ธรรมดานะ
ผมสบายเฉียงไปเลยเป็นสไตล์นางงามย้อนยุคค่ะคุณแต้วนัทพร
จัดหน้าผมอลังการไม่แพ้คนอื่นนะคะเจ้าตัวบอกเลยว่าเป็นปาร์ตี้ที่ have fun มากสนุกมาก
ส่วนที่หลายคนแอบสงสัยเอองงเหมือนกันดิฉันก็สงสัยนะ
ไปสนิทกันตอนไหนเนี่ยสองคนนี้นะคะหลายคนก็เลยมองว่าเอ๊จะมีการย้ายบ้านย้ายค่ายหรือเปล่า
ใช้แบบพี่ก้าวเป็นผู้จัดการส่วนตัว ใช่แต่คือปกติเนี่ยสาวแต้วเขามีคุณแม่เป็นผู้จัดการส่วนตัว
แต่ถ้าเกิดว่ามาตีสนิทกันขนาดนี้เนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าแต่สาวแต้วจะเฉลยว่ายังไงอะไปฟังกันค่ะ
แต่ละคนแบบหัวใหญ่แบบอลังการกันมากไปสนุกสนุกอยู่แล้วค่ะแล้วก็ไปถึงก็เฮฮาเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นพี่ๆที่แบบอยู่เบื้องหลังช่างหน้าช่างผมเราไม่ค่อยมีเวลาแต่งตัวไงหาชุดแบบวันก่อนหน้านั้นเลยค่ะ
ยังไม่ได้คุยอะไรกันในเรื่องตรงนั้นก็ยังเป็นคุณแม่ดูคิวอยู่เหมือนเดิมเป็นเรื่องของแบบ ต่อไปอะเนาะแต่ว่ายังไม่รู้ยังยังยังไม่ได้แบบมีการคุยอะไรกันถึงขนาดนั้นแต่ว่าสาเหตุที่แบบเข้าไปสนิทกันเพราะว่า เจอแบบช่างหน้าช่างผมที่เขาทำด้วยกันใช่ค่ะเราก็เลยแบบเหมือนกับเราก็อยู่บ้านใกล้ๆกันโซนเดียวกันด้วยใหม่เองก็งานยุ่งด้วยค่ะก็
เจอกันน้องเป็นคนแบบง่ายแล้วก็แบบเต็มทำอะไรเต็มที่อะไรอย่างนี้แล้วก็ชอบตรงนั้น